ได้ให้ล้าน ร้องได้

ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ดับเบิลช็อต
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
ชื่อเกษณีนามสกุลท่าดี
ชื่อเล่นอิ๋ว อายุ สี่สิบห้า อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ

สาเหตุเกิดจากที่ว่าแม่เขาไม่อยากจะมีลูก
เขาก็เลยทำแท้งเราออก

นอกจากเป็นโรคตัวเล็กแล้ว
แล้วก็เป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ

เพราะเราเพิ่งจะมาตรวจเจอปีที่แล้ว

ช่วงนี้ท้องกระป๋องมาก

บางครั้งนั่งมากยืนมากเดินมาก

มันระบายไปไหนไม่ได้

แฟนเป็นเสาหลักต้องทำงานไม่มีใครเลี้ยงลูก
ถ้าเราตายลูกจะอยู่กับใคร
เคยคิดฆ่าตัวตายเหมือนกันหลายครั้ง

เพราะว่าเราเจ็บไม่ได้ ตายไม่ได้ ปวดไม่ได้
ผมชื่อทัศน์ครับอายุแปดขวบ

แม่เป็นโรค ไตระยะสุดท้าย
แม่ต้องทรมาน หนูรักแม่นะ
แม่ก็รักลูกแม่ห่วงลูก
แม่อยากอยู่กับหนูไปนานๆลูก

ขอให้หนูเป็นเด็กดีคนดีของแม่ของพ่อนะลูก

นอกจากเงินค่ารถไม่มีแล้ว

ถ้าฟอกไต อาทิตย์หนึ่งก็สองครั้ง

บางครั้ง ไม่มีเงินยังกินข้าวน้ำปลาน้ำพริก
บางครั้งเราไม่มีกินข้าว

ก็ไม่มี

ที่อยู่เป็นกำลังใจด้วยกันมาเป็นสิบปี

ไม่เคยตบตีกัน

อยากได้เงินมาก็จะเอาไปฟอกไต
เป็นค่ารถแล้วก็ค่าใช้จ่าย
เลี้ยงลูกให้เงินไปโรงเรียน

อิ๋วหญิงร่างเล็กที่เจ็บกายจากโรคร้ายแต่ใจ
ขอต้อนรับคุณอิ๋วนะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นะครับวันนี้คุณอิ๋วมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา
ตัวเล็กมากจริงนะคะวันนี้มากับครอบครัว
สวัสดีครับ ที่บ้านมีกันกี่คน
ที่บ้านมีแฟนมีลูกค่ะ ค่ะสามคน
นี่นะครอบครัวของเราไม่สบายเป็นอะไร
บ้าง เป็นโรคก็หอบ แล้วก็โรคไต แล้วเป็นกระดูกไม่ตรง

รถไม่เกี่ยวกันแล้วก็ชนแล้วเราก็เด็น
กระเด็นแล้วก็หัวเราไปฟาดกับ ฟุตบาท

แล้วขาแหว่งหายไป
ขาเห็นบอกว่าเป็นแผล

แล้วก็ กระดูกผ่าสิบ สิบเข็มนะฮะ

ตรงนี้เป็นไส้ไหล

หนักตอนนี้เร่งด่วนก็คือเรื่องโรคไต

พี่อิ๋วไปฟอกมาสักครั้งหนึ่งหรือยังคะ?

ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการตรงนั้นเลย
พี่อิ๋วโรคกับความจนอันไหนทุกข์กว่ากัน

เพราะว่าเราไม่มีเงินจะให้ลูกไปกินโรงเรียนด้วย
แล้วเราก็ไม่มีเงินจะไปฟอกไต
และค่ารถเราก็จะไม่ไม่มีไปด้วย
ที่บ้านรายได้หลักก็คือ

พันห้าครับ แปดพันห้า ใช้จ่ายอะไรบ้างคะพี่นาฏ

ระหว่างไม่มีเงินไปหาหมอกับระหว่างไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนอันไหนเศร้ากว่ากัน

ไม่มีก็ให้ลูกกินข้าวที่โรงเรียนอย่างเดียว
พี่อิ๋วเวลาลูกอยากกินขนมแล้วไม่มีตังค์ให้เขาเคยมาเซาซีขอไหมว่าแม่อยากกินขนมอย่างนี้มีไหม
เขาเคยมาขอเราก็บอกว่า ไม่มีลูก
บางครั้งเขาเห็นเด็กแถวบ้านซื้อกินเขาก็แม่ขอตังค์หน่อย ก็บอกแม่มีอยู่แค่นี้ ห้าบาทสิบบาทในกระเป๋าอย่างเงี้ย
แล้วถ้าหนูกินหมดแล้วเราจะกินอะไรกัน
พี่อิ๋วเงินติดกระเป๋าเนี่ยในครอบครัวเนี่ย มากสุดกี่บาท

บางทีไม่มีเลยสักบาทยังมี

ไปกู้ยืมเงินของคนพิการมาสองหมื่น

นี่กี่ปีมาแล้วที่กู้มาซื้อลอตเตอรี่

เราซื้อบ้างกินบ้าง เพราะเราต้องซื้อกินให้ครอบครัว
อย่างนี้ อยู่กันยังไงอะคะวันหนึ่งไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะพี่อิ๋ว
ก็รอรอเงินแฟนออก เป็นเงินเบิกเนี้ย บางที เงินรอเงินคนพิการบ้างเงี้ย แปดร้อย ครับ คนพิการเท่าไหร่

จากที่คุยกันแล้วเนี่ย ก็ต้องการเงินไปรักษาตัว
แต่เรื่องสำคัญก็คือเรื่องความเป็นอยู่นะฮะ
ในแต่ละเดือนไหนจะลูกอีก ก็มีรายการนี้แหละครับ
คุณอิ๋วก็มาถูกรายการแล้วที่เราพอจะแบ่งเบาภาระคุณอิ๋วไปได้บ้างนะฮะ
เรามีเงินทุนให้นะครับคุณอิ๋วสำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
สูงสุดนะครับถ้าทำได้ร้องได้สิบเพลงหนึ่งล้านบาท
คุณอิ๋วต้องการเงินทุนจากรายการของเราเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ

ที่อื่นไม่รู้แต่ที่นี่ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นเองนะครับคุณอิ๋ว
เพลง เรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณอิ๋วนะครับคุณอิ๋วพร้อมนะครับ

ต่อไปนี้ก็ คิดแต่เรื่องร้องเพลงอย่างเดียว

มาถึงเพลงแรกกันเลยนะครับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงแรกของพี่อิ๋วค่ะพี่อิ๋วค่ะ
คิดว่ามั่นใจร้องถูกทุกคำไหมคะ

เพลงนี้เป็นเพลงแรกค่ะมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เกมกำลังจะเริ่มขึ้นถ้าผ่านไปได้ สองหมื่นรออยู่ข้างหน้าตามเป้าที่ตั้งไว้
พี่นาฏคะ ให้กำลังใจภรรยาเลยค่ะ

ณตอนนี้พี่อิ๋วจงมีสมาธิ กับเพลงที่กำลังจะร้องขอให้พี่ทำได้ทุกคนในที่นี้เป็นกำลังใจให้เป๊กเป็นกำลังใจให้คุณป่าเป็นกำลังใจให้ครับ

ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ ได้เลยจัดให้ครับไม่ใช้ ขอให้โชคดี
นะครับสำหรับเพลงแรกนี้ มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้

ข้างนอกช้ำใน น้ำคำหวานที่ลิ้นลดใจ เขาหลอกใช้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ
ช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรัก
ที่ให้เขาอยู่
หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้าง
เป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน
เขาจะเมินไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปงเสียว่า
เราเกิดมาใช้เวร

ชัดนะแต่จากการร้องตามนี้ก็ ถือ นะ

เพลงแรกบนเวทีแห่งนี้มาดูกันสิว่าจะได้ไปต่อหรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณอิ๋วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่หนึ่งนะครับมูล

คุณอิ๋วร้อง
ได้ครับ
ร้อง

เป็นเพลงที่หนึ่งของคุณอิ๋วนะครับ
รับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท

แต่ส่วนใหญ่เราแสดงออกยิ้ม
ให้เขารู้ว่าเราไม่มีความทุกข์
เราเศร้าเราก็เศร้ากันแค่ในครอบครัวเนี่ย
เข้าใจค่ะอย่างน้อยก็ยังมีครอบครัว
ที่เข้าใจเราทั้งหมดที่เราเป็น

ยังมีเงินก้อนอื่นรอคุณอิ๋วอยู่นะครับ
ก็มีเวลาให้ไปฝึกซ้อม เพลงต่างมากขึ้นนะครับ

ติดตามมาเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิต
ตัวน้อยของเรานี่นะครับคุณอิ๋ว
ดูสิว่าเธอจะทำได้หรือไม่
เป็นกำลังใจให้เธอแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
รายการต่อไปค่ะคุณผู้ชมที่รัก ครับผม
กินใจไม่แพ้รายการของเราค่ะ

อย่าย้ายช่องไปไหนค่ะกับเกมต่อชีวิต

ช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
พบกับเราสองคนและนักสู้ชีวิตใน
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เสาร์และอาทิตย์สองวันเลยนะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม

ในร่างกายของพี่อิ๋วเนี่ย

ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมียาไหม?

หมอเขานัดแล้วแต่ไม่มีตังค่ารถไป

พี่นาฏรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้?

ตอนท้องนี่เป็นยังไง
ออกมากี่โลครับน้องทัศน์เนี่ย โอ้โห สองโลเก้ายี่สิบ อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจะมีหน้ามาเลยต้องคนทำนาจึงจากมาไม่

นใจ